เอาละครับคุณผู้ชมเราก็ต้องติดตามเรื่องของการเมืองกันก่อนเลยนะฮะ
เพราะว่าวันนี้ก็เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่ง
สือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
รัฐธรรมนูลเปิดโอกาสไทยรักษาชาติแก้ตัวได้ภายในเจ็ดวัน
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับสารรัฐธรรมนูลก็มีมติเป็นเอกฉัน
ในการรับคำร้องวินิจฉัยยุบพักไทยรักษาชาติ
ทีนี้ตอนเช้ามีความเคลื่อนไหวที่สำคัญของทางพัก
เพราะว่าทางคณะกรรมการบริหารของพักออกมาตั้งโต๊ะแถลงเลยนะ
บอกว่าจะของงดกิจกรรมในการหาเสียง
งดกิจกรรมทางการเมืองก่อน
แต่สำหรับลูกพักสมาชิกพักเดินหน้าหาเสียงต่อได้
ยังเดินสายพบประชาชนได้ตามปกติ
แต่ตอนนี้กรรมการบริหารพักขอใช้เวลาเจ็ดวัน
ในการแก้ข้อกล่าวหาก่อนนะครับ
ขณะที่ทางด้านอดีตทนายความของนายทักษิณชินวัฒน์
ยื่นคำร้องยุบพักพลังประชาบรัฐด้วยคุณ
คัดค้านชื่อของพลเอกประยุทธ์ในบัญชีรายชื่อนายยกรัฐมนตรี
และมีการขู่นะว่าจะล่า สองหมื่น รายชื่อเพื่อถอดถอนกกต.
หากกรกตไม่ใช้ข้อกฎหมายเดียวกับการที่นี่แหละครับ อาจจะยุบพรรคไทยรักษาชาติ
ซึ่งนายวิญญัติชาติมนตรีเลขาธิการสมาพันธ์นักกฎหมาย
เพื่อสิทธิและเสรีภาพยื่นคำร้องสองฉบับ
ต่อประธานกรกตและนายทะเบียนพักการเมือง
เป็นข้อเลยนะคุณนะสองฉบับนี้จะมีแบ่งเป็นข้อเลยนะครับ
คำร้องแรกขอให้กรกตตรวจสอบพฤติการการกระทำความผิดที่ขัดต่อรัฐธรรมนูล
ความเชื่อมโยงกลุ่มบุคคลมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งพักที่ผิดกฎหมาย
มีกลุ่มบุคคลที่ครอบขออภัยครอบงำการจัดตั้งพรรคโดยเรียกรับผลประโยชน์
เพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วก็มีกลุ่มบุคคลเข้าครอบงำพักโดยทางตรงและทางอ้อม
ในลักษณะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบเพื่อเป็นคุณหรือเป็นโทษ
แก่ผู้สมัครหรือพรรคการเมือง นั่นก็หมายถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะของหัวหน้าคสช.
ที่ยินยอมให้ทางพรรคเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีก็ถือว่าเข้าข่ายการครอบงำชี้นำสั่งการพรรคนะครับ
และข้อ สี่ ที่มีการยื่นไปให้กกตเนี่ยก็คือบอกว่าพรรคพลังประชารัฐกระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
เนื่องจากเห็นว่าการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะหัวหน้าคอสชได้มาซึ่งอำนาจของประเทศด้วยวิธีพิเศษ
ถือไม่ได้เป็นไปตามคันลองประชาธิปไตย แล้วยังยินยอมให้พรรคเนี่ยเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีอีกนะครับ ตอนนี้ก็มีการขู่กกตนะฮะบอกว่าต้องใช้กฎหมายเดียวกับที่ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ กรณีการยุบพรรคไทยรักษาชาตินะครับ
ไม่งั้นจะขอล่ารายชื่อประชาชน
สองหมื่น รายชื่อถอดถอนกกต.
รวมถึงดำเนินการตามกฎหมายฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของภักดิ์ไทยรักษาชาติกันบ้างนะครับ
นายมิติติยภัยรัฐเลขาธิการภักดิ์ไทยรักษาชาติ

แถลงท่าทีภายหลังสารรัฐธรรมนูลรับคำร้องพิจารณาวินิจฉัยยุบพักเมื่อวานนี้
ว่าในช่วงเจ็ดวันที่ศาลนั้นให้เวลาพักได้ชี้แจงข้อกล่าวหา
กรรมการบริหารพักทั้งสิบสี่คน
ของงดการทำกิจกรรมทางการเมืองต่าง
เพื่อเตรียมเอกสารหลักฐานในการแก้ข้อกล่าวหาและชี้แจงต่อสารนะครับ
ส่วนสมาชิกพักยังคงเดินหน้าหาเสียงต่อไปได้
เพราะคำสั่งสารยังถือไม่เป็นที่สิ้นสุด
พร้อมย้ำทุกคนยังมีกำลังใจดีที่จะต่อสู้
เพื่อยืนยันเจตนาบริสุทธิ์ในเหตุการณ์ทางการเมืองครั้งนี้
เมื่อวานคุณมิติก็ลงพื้นที่ในการหาเสียงเหมือนกันแล้วก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อเหมือนกัน
กรณีของสมาชิกพักไทยรักษาชาติบางคนที่ลาออกจากพักไป
ยังยืนยันว่าพักยังเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็มีเจตนาบริสุทธิ์ทางการเมืองอยู่
ยืนยันเหมือนเมื่อเช้านี้ที่นั่งตั้งโต๊ะแถลงนะครับ